ดูปลากัดกันบ้างนะคะเขามีการทำฟาร์มกันขึ้นนะคะ
สำหรับปลากัดในจังหวัดกำแพงเพชร
เพาะพันธุ์ปลากัดแบบสวยงามเลยทีเดียว
อากาศนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาติไทยเหมือนกันนะ
ใช่นะคะสร้างรายได้นับพันบาทต่อวันนะคะ

นี่เป็นจุดที่เขาเลี้ยงก็คือเลี้ยงในบ่อซีเมนนะคะ
เป็นฟาร์มของคุณชาญชัยบุตรศรีเจริญ
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เลี้ยงที่เลี้ยงไว้นี่คือปลากัดหม้อหาฟ อ๋อ
หลากหลายสีสันนะคะสำหรับพันธุ์นี้
เจ้าของบอกว่าปลากัดแบ่งตามสีสันแล้วก็รูปทรง
หากเป็นปลากัดหม้อหรือปลากัดไทยจะแยกออกไปแข่ง
ครับส่วนประกัดสวยงามจะเน้นเรื่องของสีสันอยู่แล้วนะคะ
โดยเฉพาะประกัดพันหม้อฮาฟ
มีสีสันและความเงางามของตัวปลา
สายพันธุ์นี้ขายได้ราคาดีกว่าปลากัดหม้อไทย
เนื่องจากเป็นที่ต้องการของกลุ่มผู้เลี้ยงปลากัด
หูกวางแห้งใส่ลงไปในบ่อเพื่อรักษาสภาพน้ำไม่ให้เน่าเสียด้วยนะคะ เวลาเลี้ยงนี่ใช้เวลา สี่ เดือนไม่นานนะคะ
สามารถนำไปขายได้ตัวละห้าสิบบาท
ส่วนสวยงามมากหน่อยตัวละสองร้อยบาท
ต่างกับปลากัดไทยใช้เวลาเลี้ยง หกถึงแปด
เดือนเวลามากกว่าเวลานำไปขายราคาก็ได้น้อยกว่าด้วยนะคะ
แต่ละวันจะมีลูกค้าจากจังหวัดต่าง
โดยเฉพาะสกลนครและก็ปัตตานี
ไปรับซื้อถึงฟาร์มเลยนะคะ
คนมาซื้อนี่มาจากใต้เลยนะปัตตานีค่ะ
สร้างรายได้นับพันบาทต่อวันค่ะ
แต่ละตัวนะหางกับครีบเขาสวยงามจริงนะครับ